ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ปฐุมธานีค่ะ
พุ่งไปชนแบรีเออร์ที่เป็นปูนนะคะ
แล้วก็ตามภาพนี้เลยคือไฟลุกท่วม
คนขับถูกไฟคลอกเสียชีวิตค่ะ
คือเห็นภาพแล้วน่าตกใจนะน้องคิง
หลายคนสงสัยว่าโอ้โหพุ่งไปชนแท่งแบรีเออร์ข้างทาง

ใช่แล้วเสียชีวิตคือคาซากรถเลยนะคะ
ทะเบียนสองหกหกแปดกรุงเทพ
ไฟไหม้ลุกท่วมทั้งคันแบบนี้

คือรถเนี่ยเสียหายทั้งคัน

ถนนปฐุมธานีรังสิตค่ะ
ก็เป็นหน้าปากทางเข้าวัดเปรมประชากรนะคะ

ตำรวจสพปากคลองรังสิต

ในรถเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เบาะ

ร่างของคนขับถูกไฟคลอกเสียชีวิตติดอยู่ในรถตรงนั้นเลย
นายนัทพลชัยการอายุสามสิบเจ็ดปีคือเขาเรียกกันว่าเสียนัทเสียนัท

ตำรวจก็ประสานแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมให้มาตรวจสอบค่ะ
ต้องใช้เครื่องตัดถ่างถึงจะสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากรถได้

หลังคายุบฉีกกระโปรงหน้าบุบ
หม้อน้ำหลุดล้อหน้าขวาเกือบหลุด
ชิ้นส่วนรถกระจัดกระจายเต็มไปหมด
แท่งปูนแบรีเออร์มีรอยชน
แท่งแบรีเออร์แบบพลาสติกสีส้มก็แตกระจาย
มีร่องรอยคราบน้ำมันเต็มพื้นถนนเลยค่ะ ครับ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะคือกลุ่มเพื่อนก็ไปกินเลี้ยงกัน
ที่บ้านเพื่อนคนนึงแถวอำเภอเมืองปฐุมธานี
ที่ตำบลบ้านกลาง กินเลี้ยงกันเสร็จก็แยกย้ายกันกลับ ครับ
ตัวผู้เสียชีวิตขับรถกลับคนเดียวนี่คือหน้าของผู้เสียชีวิตนะคะ
นายนัทพลหรือเสียนัทอายุสามสิบเจ็ดปี
คือเพื่อนคนนี้ที่ให้ข้อมูลขับตามหลังเสียนัทมา
มาถึงจุดเกิดเหตุรถของเสียนัทอยู่ดีก็เสียหลักอะค่ะ
พุ่งไปชนแท่งแบรีเออร์ที่อยู่เกาะกลางใกล้กับจุดกลับรถ

เพื่อนบอกขับตามมาเห็นกับตาว่าชนปุ๊บไฟพลึบปั๊บ

ได้แต่รีบแจ้งตำรวจรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ไม่แน่ใจว่ารถของผู้เสียชีวิตแข่งกับกระบะอีกคันหนึ่งมาหรือเปล่า
แต่เหมือนกับขับเร็วพอสมควรนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเขาขับตามหลังมาช่วงติดไฟแดง

นะคะ เราเรามาเจอสภาพยังไง เขาน่าจะแข่งกับรถกระบะ อืมเหรอ อะไรสักอย่าง

ใครมาเขาน่าจะเหยียบกับมากระบะมั้งครับอืม
ทีนี้จากการตรวจสอบและข้อมูลเบื้องต้น
นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าที่แน่ก็น่าจะขับมาค่อนข้างเร็ว

ชนกับแท่งปูนแบรีเออร์จนไฟลุกไหม้
แต่ไม่แน่ใจว่าเมาหรือเปล่าหรือหลับในหรือเปล่า
ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติม
ก็มีการมอบร่างผู้เสียชีวิตให้กับทางมูลนิธิ
นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดค่ะ